กลับมาในช่วง นี้สนุกสนานเหมือนเดิม ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาช่วงตลอดหาเรื่องวันนี้บอกเลยว่าหาแต่เรื่องเงินไม่หาหรอกค่ะคุณ หา แต่เรื่องหาเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ ชมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการบวชนาค ในหลายๆจังหวัดหลายๆท้องที่นะคะเราเคยเห็นกันมาหมดแล้วขี่ม้าบวชนาค ขี่ช้างบวชนาคแต่ว่า เงินงานไม่หา หา แต่เรื่อง อ๋ อ ครับ ใช่
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะรถโม้ปูนเลยค่ะ ขี่รถโม้ ปูนมาบวชนาคเลยค่ะ ส่วนจังหวัดชัยภูมิก็ไม่แพ้ กันนะคะก่อนที่เราจะบวชพระได้เนี่ยต้องเป็นนาคก่อน และนาคก็ต้องมีวิธีการทดสอบความสามารถความพยายาม ด้วย ด้วยการถอดรองเท้าเดินค่ะ โอ้โ ฮ สุดยอดจริงๆครับถูกต้อง ความอดทน โอ้โฮ
ขบวนแห่นาคดังมาแต่ไกล แสนจะธรรมดา ช่วงนี้ที่ไหนเขาก็บวชกัน
แต่พอซูมเข้าไปใกล้ๆพ่อนาคมีทั้งเดินเท้าเปล่าบนถนนลาดยาง
ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนระอุ หลายรายสู้ไม่ไหว ขอใช้ถุงก๊อบแก๊ปเป็นตัวช่วย
ขณะบางรายอาศัยเงาจากการกางร่ม
ว้าว
รายใส่ถุงเท้าให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ไม่ผิดกติกานี่นา
การสืบสารงานบวชของชาวตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
กำหนดให้นาคต้องถอดเกิบหรือถอดรองเท้าระยะทาง หก กิโลเมตร
ท่ามกลางถนนลาดยางที่ร้อนจัดในช่วงบ่าย
หมายก็เพื่อสร้างความอดทนให้นาคที่ตั้งใจบวชทดแทนบุญคุณบุพการี
โดยเฉพาะแม่ที่อุ้มท้องมานานถึงเก้าเดือน
ก็ได้ผ่านตรงนี้มาแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่ครับ
แล้วกับการที่สละตัวเข้าบวช
แล้วก็จะเดิน เพื่อให้ชาวบ้านประจานตัวนาคเนี่ย
ถือว่าเป็นประเพณีนะครับในการประจานตัวนาคเนี่ย
แค่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงคงจะไม่เป็นไร
ส่วนสองตัวแทนหน้าที่มาร่วมงานบวชหมู่รวม ห้าสิบ คนในครั้งนี้
ต่างตั้งใจแน่วแน่ยอมทนร้อนเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่
ฟังแล้วชื่นใจจัง
เห็นแล้วอิ่มบุญขออนุโมทนาสาธุด้วยคนนะคะ
ส่วนขบวนแห่นาคสุดแปลกไม่เหมือนใครนี้
จัดขึ้นในพื้นที่หมู่สี่บ้านบง ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์
เป็นภาพที่แปลกตาไปจากที่เราเคยพบเห็น
เมื่อนาคต้องปีนบันไดขึ้นไปนั่งบนรถโม้ปูน
แล้วก็ไม่ใช่แค่นาคเพียงคนเดียวนะ พ่อแม่ของนาคก็ต้องปีนขึ้นไปนั่งด้วย
กัน ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนรถโม้ปูนทั้ง เก้า คัน
แห่นาคไปรอบหมู่บ้าน
ซึ่งสถานที่จัดงานเป็นบ้านพักของนายประภัยแก้วบัวภา
โดยได้จัดพิธีสู่ขวัญนาคตามประเพณี
และมีหน้าเข้าร่วมบวชในครั้งนี้ เก้า คน
นายประภัยเจ้าภาพงานครั้งนี้เล่าว่า
ก่อนหน้านี้ตั้งใจจะให้ลูกชายบวช
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ชวนคนงานในโรงงานและคนในหมู่บ้านมาร่วมอุปสมบทด้วย
โดยขอรับเป็นเจ้าภาพเองทั้งหมด
ซึ่งรถโม้ปูนที่นำมาแห่นาคนั้นไม่ใช่การโอ้อวดว่าร่ำรวย
แต่เป็นเพราะยึดอาชีพประกอบรถโม้ปูนมานาน
และคลุกคลีกับงานประเภทนี้มาตั้งแต่อายุได้ สิบหก ปี
ประสบความสำเร็จขยายกิจการใหญ่โต
ผมมีอาชีพผมสร้างมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี
ยันผมตอนนี้ห้าสิบสองปี
ก็พอดีการบวชลูกชายครั้งหนึ่งก็ไม่ได้อวดมั่งอวดมี
ให้ชาวบ้านรู้ให้ให้รู้ว่าอาชีพนี้
ที่ผมตั้งเนื้อตั้งตัวได้เพราะอาชีพนี้
แล้วก็อีกอย่างก็พอดีพ่อหลวงของเรา
เราก็ให้ลูกน้องและลูกชายตัวเอง
บวชทดแทนแผ่นดินพ่อหลวงของเรา
ที่ที่มาวันนี้ได้ก็เพราะพ่อหลวงของเราองค์เดียวนะครับ
สำหรับขบวนแห่นาคบนรถโม้ปูนในครั้งนี้

โดยมีรถแสดงคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ติดตามไปด้วย
พร้อมทั้งร่วมแสดงดนตรีสดเพื่อสร้างบรรยากาศให้คลึกครื้น
อีกทั้งยังมีการโปรยทานไปตลอดเส้นทาง
ท่ามกลางชาวบ้านนับพันคนที่มาร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน
บรรยากาศตอนคุณบวชนาคทำอะไรยังไงไหมคะ?
ผมเป็นการบวชแบบอุปสมบทหมู่
ก็จะไม่มีจะไม่มีแห่อะไรต่างใช่ไหม
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าชอบเนี่ยงานบวชเนี่ยชอบชอบแบบเดินเก็บทาน

ใช่ดิฉันก็ชอบเก็บกินข้างทาง

แต่คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะนอกเหนือจากเรื่องของบวชแล้ว
เรื่องของวิธีการคลายร้อนส่ง่ กันมาเรื่อยนะใช
ต้องมีบางคนบอกว่าอิจฉาควายกับช้างด้วย

ไม่ต้องค่ะคุณชนะก็ทำบ่อย

จะบ้าเหรอทำหน้าบ้านโดนตำรวจจับกันพอดี

เรื่องราวของตุ๊กแก่ที่มันมีมูลค่า

เป็นหลักล้านนะเพราะตัวหนึ่งก็ตกแสนแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อไปดูที่จังหวัดราชบุรีครับ

ฉันไม่อยากดูไงก็เลยบอกว่าไม่เชื่อได้ไหม

ไม่เห็นหลับตาอยู่ ดูหน่อย
ดูหน่อยเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดา
ราคามันเนี่ยเป็นแสนนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้คุณไปจับขายเอาไหมล่ะแสนนึงอะ
ไม่ใช่ไปจับมาจากตามธรรมชาติเนี่ย

แต่ว่าต้องเอามาเลี้ยงนี่แหละครับให้ตัวมันอ้วนใหญ่
คุณเลี้ยงไหมล่ะได้เป็นแสนเลี้ยงไหม

ก็ถูกเลี้ยงอยู่ในห้องเล็กหน้าบ้านของ

วัยเจ็ดสิบปีครับในพื้นที่ตำบลท่าผา
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
น้องใบตองคุณลุงเนี่ยเขาเล่าว่า
หลังจากออกงานจากยัง
ยัง โปรยมาก่อนสิว่าคุณลุงเขาเป็นมายังไง

คุณลุงท่านนี้ก่อนที่จะมาเลี้ยงตุ๊กแกขายนะครับ
คุณผู้ชมครับเขาก็ทำงานในตำแหน่งหัวหน้า
แผนกรับเหมาของโรงงานน้ำตาลท่ามกา

ทำธุรกิจทำพริกแกงเป็นอาชีพหลักของครอบครัวเมื่อมีเวลาว่างเนี่ย
ตุ๊กแก่หารายได้เสริมตอนแรกเป็นรายได้เสริมนะ ตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหกลายเป็นรายได้หลักแล้วนะครับที่มาที่ไปของแกก็คือมีโอกาสได้ดูข่าว ค่ะ

บอกว่าข่าวที่เลี้ยงตุ๊กแกช่วงนี้แพร่หลาย
ก็ทำให้สนใจแล้วก็เห็นว่ามันราคาสูง
ไหมล่ะว่าช่องเรานำเสนอข่าวดีทั้งนั้น

มีแต่คุณเนี่ยที่เป็นของไม่ดีที่ยังอยู่

แกไปหาซื้อตุ๊กแกมาก่อนจาก ตามที่เขาไปเก็บในปงในป่าเนี่ยนะครับ ค่ะ
แล้วก็มาเลี้ยงดูฟูมฟักมันเป็นอย่างดี
เลี้ยงเหมือนแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอย่างนี้เนาะ
เลี้ยงดูแลดีกว่าลูกอีกเขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าวิธีการเลี้ยงครับก็จะนำจิ้งหลีดที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยนะครับค่ะ
เอามาเจ็ดตัวแล้วก็เพิ่มวิตามินบำรุงเอาไปให้ตุ๊กแกกินเป็นอาหารต่อตุ๊กแกหนึ่งตัว
คือตุ๊กแก่หนึ่งตัวเนี่ยกินจิ้งหรีดเจ็ดตัวแล้วก็วิตามิน
เป็นไงล่ะขุนให้มันดูอ้วนใหญ่
น่าสนใจน่าสนใจคุณผู้ชมที่ดูแล้วสนใจโทรไปคุยกับคุณลุงแกได้นะไปถามว่าเลี้ยงยังไง
เพราะว่าแกเลี้ยงไว้ทั้งหมด สิบหก ตัวครับ มีทั้งตุ๊กแกดำ ตุ๊กแกมีพิษ ตุ๊กแกสีลายน้ำตาล
และบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วยโอ้คุณลุงบอกว่าหากใครพบตุ๊กแกที่มีลักษณะตามที่บอกนะ
ก็สามารถติดต่อคุณลุงได้เดี๋ยวคุณลุงไปรับซื้อหรือว่าใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงไปขอความรู้จากคุณลุงก็ได้เหมือนกันนะครับ
ดิฉันบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าเงินซื้อดิฉันไม่ได้ ถ้าไม่มากพอถ้าไม่แสนหนึ่งแสนหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวออกป่าเลยคืนนี้ อ้าว ใช่ไหมใช่
ผมแนะนำข้าวโพดหวาน
เออข้าวโพดหวานสีม่วงอะไรอย่างนี้หาทานยากไหมคุณ
เป็นข้าวโพดที่ไม่ธรรมดาข้าวโพดหวานสีม่วง
เดี๋ยวจะมีมาให้ทานแบบเยอะแยะมาก

มีแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เป็นข้าวโพดที่รสชาติดี
แล้วแถมมันยังเป็นวิตามินแล้วก็ยังต้านสารที่ก่อมะเร็งอีกด้วย
ติดตามหน่อยถูกต้องไปติดตามกันหน่อยครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก
คุณผู้ชมที่เด็ดออกมานี่ไม่ได้ขโมยนะแต่เขาอนุญาตผมแล้วคุณผู้ชมครับ

ข้าวโพดสายพันธุ์ใหม่ข้าวโพดหวานสีม่วงของฟาร์มเจียไตนะครับ
เขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวที่จังหวัดกาญจนบุรี
แต่ว่าเจ้าข้าวโพดหวานสีม่วงเนี่ยนะมันแตกต่างจากที่อื่นอย่างไร
เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้กันนะครับซึ่งนี่อยู่นี่อยู่แล้วครับ
พี่พรชัย สวัสดีครับเอาต้องคุยกับผู้รู้ผู้ที่ดูแลไร่ข้าวโพดแห่งนี้นะครับ
คุณพรชัย ข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดหวานสีม่วงมันม่วงจริงหรือเปล่า
ช่วยเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นกับตาเลยได้ไหมฮะ
โอ้โหนี่ไง เปิดดูม่วงเลยม่วงแบบม่วงจ๋าม่วงแบบอย่างกระทาสี
ม่วงแบบอัญมณีเลยนะ โอ้โห จุดเด่นแตกต่างจากข้าวโพดทั่วไปยังไงฮะ ใช่ครับ
จุดเด่นของมันก็คือฝักจะใหญ่ครับประมาณสามฝักโลครับ อืม
แล้วก็ติดเมล็ดเต็มฝักครับ แล้วก็มีสารแอนโทไซยานินก็คือ
ต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งครับ
ป้องกันโรคมะเร็งได้อีกต่างหากสรรพคุณนี่ดีนะคุณผู้ชมนะ
แถมความหวานของมันเขาบอกว่าหวานกว่าข้าวโพดธรรมดา

แต่ไม่เชื่อคุณผู้ชมมันต้องชิมต้องลองลิ้มชิมรสดูว่ามันอร่อยจริงไหม

ต้องไปต้มก่อนนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปต้มกันก่อนดีกว่าถูกไหม

เป็นโรงคัดเกรดข้าวโพดนะครับเดินทางมาถึงแล้วคุณผู้ชมครับ
มาในนี้ขั้นตอนแรกเลยคืออะไรครับ

ที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือการคัดเอาข้าวโพดที่มันได้มาตรฐาน

เพื่อที่จะส่งต่อแต่คำถามก็เกิดว่าเอ๊ะแล้วส่วนที่มันไม่ได้มาตรฐานอะไรครับ
ไม่ได้ความยาวอย่างที่ต้องการน้ำหนักเองก็ไม่ได้เนี่ย
เจ้าข้าวโพดหวานสีม่วงตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
มีการแปรรูปฝักต่อไปที่ไม่ได้ขนาดนะครับ ครับ

ฝักไม่ดีก็คือจะเป็นน้ำนมข้าวโพดครับ
ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ
ก็คือฝักข้าวโพด หวานสีม่วง

พอต้มออกมาแล้วสีสันมันไม่ได้หายไปไหนนะ
สีสันมันยังอยู่และที่สำคัญคุณค่าเองก็ยังอยู่ด้วย ใช่ครับ

เขาหวานอย่างที่เขาโฆษณาไว้จริงหรือเปล่านะครับ

รสชาติพอเคี้ยวไปเนี่ยมัน

เมืองกาญจนบุรี ปากช่อง แล้วก็สุทธาวาส แล้วก็นอกจากนี้แหละครับ เกษตรกรที่เขาสนใจ
อยากที่จะเอาเมล็ดพันธุ์หรือว่าอยากจะมาขอความรู้ในการที่จะ
นำเจ้าข้าวโพดหวานสีม่วงไปปลูกเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมสำหรับพวกเขา
ก็คือทางด้านเมล็ดพันธุ์ก็คือสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ทาง เจียไต่ได้เลยครับ ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมใครที่สนใจหมายเลขโทรศัพท์รวมไปถึงเว็บไซต์ขึ้นอยู่ด้านล่างของคุณผู้ชมแล้ว
สามารถจดแล้วก็โทรมาพูดคุยกับเรื่องราวของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของข้าวโพดหวานสีม่วงนี้ได้นะครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้วไหนล่ะคะที่บอกว่ามีมาฝาก ใช่ ของฝากฝากใช่ไหม
เนี่ยฝากไว้แล้วตรงข้างหน้าฝากไว้กับพี่รอปภ ให้คนอื่นกิน
ฝากให้พี่รอปภจริง แล้วก็เอาไปแล้วเรียบร้อยเลย ฝากให้พี่ทานกันเลยครับ
ฝากคนอื่น ไม่ได้ฝากดิฉัน วันหลังไปเองก็ได้ ใช่ วันหลังไปก็เดี๋ยวจะเอามาฝากน้องใบตอง
ขอบคุณ ค่ะ โอเคดิฉันจะรอรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ทาน คราวนี้ จะมาฝากจริงๆสัญญา
เอาล่ะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าค่ะมีมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนของกินอร่อยเด็ดเพียบเลยค่ะ